น้องมัวที่ถูกลักพาตัวออกไปจากโรงเรียนวัด
จากที่วัดที่สิงห์บุรี

โดยบอกจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือให้

ในพันธุ์เนี่ยพาน้องมัวไปอยู่บ้านแม่ตัวเองที่ปราจีนบุรี

ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาก็ไปช่วยเหลือน้องได้อย่างปลอดภัย
แล้วก็จับตัวในพันธุ์ได้ด้วยนะคะ
ลองดูนาทีช่วยเหลือหน่อยค่ะ
สิบสามวันครับก็อยู่ตามป่าหาหน่อไม้กินครับ เหรอ แล้วเขาหลอกหนูว่ายังไงเขาหลอกหนูว่าไง เขาหลอกผมว่าเขาจะพาไปซื้อโทรศัพท์ครับ ทางเจ้าที่ตำรวจมาช่วยได้ทัน ดีใจไหมครับ ครับ คือน้องพูดเลยนะว่าเขาหลอกหนู
ว่าจะไปซื้อโทรศัพท์มือถือ

ที่ช่วยน้องมัวค่ะน้องมัวอายุสิบสี่ปี

ในหมู่บ้านเกาะกระต่ายอำเภอประจันตคาม

อุบายหลอกล่อบอกจะซื้อมือถือให้
แล้วก็พาน้องขี่ซาเล้งออกมาจากโรงเรียนวัดในอำเภออินบุรี

หลบในป่าบ้างไปที่นู่นที่นี่บ้าง
แล้วสุดท้ายก็มาอยู่ที่บ้านแม่ตัวเองที่ปราจีนบุรีค่ะ
ตำรวจสพอินบุรีคุมตัวในพันธุ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะวันนี้

ที่เป็นที่ที่พาน้องมัวออกมาค่ะ
พันธุ์บอกจ้างเด็กในวัดยี่สิบบาทให้ไปเรียกน้องมัวออกมา

หลังจากนั้นจุดที่สองคือโรงแรมที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี

ผู้สื่อข่าวก็พยายามสอบถามว่า

คืออยากรู้อันนี้ว่าลักพาตัวน้องไปทำไม

ไม่ได้มีการไปทำไม่ดีไม่ร้ายอะไร

แต่ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เคยถูกดำเนินคดีล่วงละเมิดทางเพศในลักษณะแบบนี้มาก่อน

ที่ก่อเหตุครั้งนี้แค่พาน้องไปเที่ยวเฉย
ส่วนคดีก่อนหน้านี้ที่เคยต้องโทษก็ยอมรับว่าเคยล่วงละเมิดเด็กจริง
ก็อยากจะขอโทษครอบครัวที่ทำให้เดือดร้อน

ทีนี้ถ้าดูจากข้อมูลชุดสืบสวนนะคะ

เริ่มตั้งแต่สิบหกกันยายนสิบเอ็ดโมงครึ่ง
ในพันธุ์ขี่ซาเล้งเข้าไปหาน้องมัวที่วัดโฉมศรีนะคะ

ที่บอกว่าจ้างเด็กวัดยี่สิบบาทให้ไปเรียกน้องมัวออกมา
จากนั้นสิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ
ในพันธุ์ก็ขี่ซาเล้งผ่านซอยยาคูตลาดอินบุรี
เที่ยงยี่สิบหกนาทีไปซื้อซิมโทรศัพท์ที่ร้านในตลาดอินบุรี
เที่ยงสามสิบสี่นาทีขี่ซาเล้งผ่านแยกสัญญาณไฟฝั่งตะวันออก

แล้วสองทุ่มก็พาน้องมัวเข้าพักโรงแรมในอำเภอเมืองสิงห์บุรี
กันยายนเก้าโมงยี่สิบนาทีพาน้องมัวขี่ซาเล้งออกจากโรงแรม
บ่ายสามไปเจอสัญญาณโทรศัพท์อยู่นู่นค่ะ
อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
กันยายนเที่ยงตรงพาน้องมัวขี่ซาเล้งไปหานายบุญมาที่อำเภอพระพุทธบาท

บ่ายสามโมงขายรถซาเล้งให้ร้านซื้อของนายสุรพล สามพันหกร้อย บาท
โมงเย็นเจอโทรศัพท์มือถือสัญญาอยู่ที่สถานีรถไฟสระบุรี
ทุ่มกลับไปนอนที่บ้านของนายบุญมาที่อำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี
เช้าวันต่อมาสิบเก้ากันยายนค่ะขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่ง
นายบุญมาเนี่ยขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปส่งนายพันธุ์แล้วก็น้องมัวที่ท่ารถในตลาดพระพุทธบาท

แล้วก็นั่งรถไปอำเภอท่าเรือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เปิดใช้เบอร์มือถือโทรหาแม่ตอนหนึ่งทุ่ม

แล้วก็นั่งรถกลับไปนอนโรงแรมแถวสถานีรถไฟสระบุรี
กันยายนนายพันธุ์เอามือถือไปขายนะคะที่ตลาดบ้านนาจังหวัดนครนายก
แล้วนั่งรถตู้ไปอำเภอกบินบุรีไปนอนโรงแรมที่กบินบุรี
กันยายนจ้างตุ๊ก๓๐๐บาทให้ไปที่ฟาร์มชัยพร
อำเภอประจันตคามไปสมัครงานค่ะ
แต่ไม่กล้าสมัครเพราะกลัวโดนจับ
กันยายนนอนในป่าแถวสถานีรถไฟโคกมะกอกที่อำเภอประจันตคาม
กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปรองท้องยาไส้ตลอดเลย
กันยายนเดินออกจากป่าไปหลังโรงเรียนประชารัฐ
ซื้ออาหารกักตุลลักขโมยของชาวบ้าน
ก็พาน้องมัวไปที่บ้านแม่แล้วก็ถูกจับกลุ่ม
ซึ่งกล้องวงจรปิดปากซอยบ้านแม่ของในพันธ
ตอนสองทุ่มวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนเนี่ยก็จะเห็นรถตำรวจเข้าไปจับตัวในพันนะคะ

จำได้ไหมคะว่าก่อนหน้านี้ตอนที่น้องมัวหายไปแรก
คือพอไปไล่ตรวจสอบประวัติของนายพันธุ์เคยก่อเหตุแบบนี้มา

หนึ่งเคยมีประวัติล่วงละเมิดทางเพศเด็ก
เชี่ยวชาญในการหลบซ่อนตัว
ในการบิดเบือนข้อมูลที่อยู่ต่าง
คุณผู้ชมลองดูไทม์ไลน์สิไปกี่จังหวัด

ไปเรื่อยมีขายรถชาเล้ง

ยอมรับว่าลูกชายทำผิดจริงไม่ปกป้องลูกเลย
แล้วแม่นี่แหละคือคนที่แจ้งผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ให้มาจับนะคะ ด้านผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบางโฉมศรีบอกปกติแล้วเนี่ย
จะมีการเช็คชื่อตลอดนะว่ามีนักเรียนคนไหนหายไปบ้าง
เพราะว่าที่วัดเนี่ยก็จะมีนักเรียนชาวมงค์อะ ครับ
มา ฝากเรียนอยู่ที่เนี่ยหลายคนอยู่ทีนี้วันเกิดเหตุพระครูไม่อยู่ค่ะ
มีกิจธุระข้างนอกก็เลยไม่รู้ว่าน้องมัวหายไปก็สัญญาว่าจะเพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้นนะคะ
เราไปที่บ้านพักของพ่อของนายพันธุ์คนก่อเหตุนะคะที่จังหวัดปราจีนบุรี
พ่อก็บอกลูกชายเคยมีคดีคดีกระทำอนาจารย์เด็กอายุ สิบหก ปี แล้วก็ออกจากบ้านเพื่อหนีคดีไปหลายปี
แล้วมาตกเป็นข่าวอีกครั้งเนี่ยพ่อก็ทุกข์ใจมากพยายามจะติดต่อลูกก็ติดต่อไม่ได้
เมื่อคืนลูกพาเด็กมาที่บ้านก็ตกใจแล้วก็เลยเกลี้ยกล่อมให้ลูกมอบตัวค่ะ
พ่อได้ถามเขาไหมว่าสิบวันสิบเอ็ดวันสิบสองวันเนี่ยได้พาน้องเขาไปทำอะไร ก็ไม่ได้ถาม
ทีมข่าวก็เจอกับหนึ่งในเหยื่อของนายพันธุ์ที่เคยถูกกระทำอนาจารย์ด้วยนะคะ
ปัจจุบันเนี่ยเขาอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยเขายังอายุประมาณเป็นเยาวชนสิบเจ็ดปีมั้ง

เขาบอกเขาสนิทสนมกับนายพันธุ์ในฐานะเพื่อนรุ่นพี่
วันหนึ่งถูกในพันธุ์จับไปขังในบ้านที่อยู่กลางบึงน้ำ
แล้วก็ถูกนายพันธุ์พยายามกระทำอนาจารย์

แล้วก็ข่มขู่เขาว่าถ้าใครถามให้บอกว่าเต็มใจมาเอง

เขาก็เลยไปแจ้งความแล้วในพันธุ์ก็หนีไปอะค่ะ
เบื้องต้นทางคดีนะคะตำรวจแจ้งข้อหาในพันธ
คือพรากเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีไปจากบิดามารดา
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะนำตัวฝากขังศาลนะคะ
งานนี้แม่ของน้องมัวค่ะ

ช่วยกันเป็นกระบอกเสียงในการตามหาลูกชาย
พอลูก ปลอดภัย แม่ก็โล่ง ใจค่ะ น้องวัว ได้ กลับมา ขอบคุณมากค่ะ ที่ช่วย น้อง ได้ กลับมา ให้แม่
อย่างอย่างปลอดภัยดีใจมากแล้วก็แม่ก็สวัสดีแล้วก็แม่ก็ขอบคุณด้วย
ไม่ไม่รู้จะอธิบายยังไง
คือดีใจมาก